ศพของผู้เสียชีวิตทั้งสิบแปดศพเนี่ย
ก็ได้ถูกส่งไปที่จังหวัดกรสินบ้านเกิดแล้ว
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติผู้เสียชีวิตครับ
ซึ่งบรรทุกร่างของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถทัวร์แหกโค้ง
ได้เดินทางออกจากโรงพยาบาลวังน้ำเขียวเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
เพื่อนำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหมดกลับไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ที่บ้านเกิดที่จังหวัดกรสินโดยที่มีรถตำรวจกรมทางหลวง
เป็นผู้นำขบวนอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางนะครับ
คุณผู้ชมครับเราฟังเสียงของผู้ที่รอดชีวิต
เป็นคุณป้าท่านหนึ่งนะฮะคุณป้าสมจิตจำปาศรี
เป็นชาวจังหวัดกาลสินหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้
เล่าให้ฟังถึงวินาทีของเหตุระทึก
โดยบอกว่าเดินทางไปเที่ยวกับญาติรวม สิบสอง คน
ไปกับรถทัวร์สองชั้นรถทัวร์มรณะคันนั้นแหละนะครับ
ตัวเองเพิ่งจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดเป็นครั้งแรก
ช่วงเกิดเหตุเธอนั่งอยู่บริเวณชั้นล่างของรถทัวร์
มีคนตะโกนบอกว่าเบรกแตกเบรกแตกให้หาที่เกาะ
เพราะรถบังคับไม่อยู่ คุณป้าสมจิตจึงตัดสินใจลุกจากที่นั่ง
เพื่อหมอบลงกับพื้นจากนั้นเมื่อรถชนเข้าข้างทาง
จึงพยายามช่วยหลานด้วยการใช้แขนทุบกระจกรถ
เพื่อให้หลานออกมาจากตัวรถให้ได้อุบัติเหตุครั้งนี้
ทำให้คุณป้าสมจิตต้องสูญเสียญาติไปทั้งหมดแปดคน
ส่วนหลานที่คุณป้าช่วยปลอดภัยนะครับ
ขณะที่นางชื่นจิตขันทบูรณ์นะครับที่ยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
หลังต้องสูญเสียลูกสาวทั้งสองคนแล้วก็แม่จากเหตุการณ์ครั้งนี้
บอกว่ายังทำใจไม่ได้ลูกสาวสองคนของเธอ
ขออนุญาตที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากไปเที่ยวทะเลในช่วงปิดเทอมกับคุณยาย
ตัวคุณแม่เองไม่ได้ไปด้วยนะ
ท้ายที่สุดนะครับทั้งแม่ของเธอแล้วก็ลูกสาวของเธอสองคนเนี่ย
เสียชีวิตในอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
ทางนี้ผู้โดยสารรถทัวร์เกือบทั้งหมดเป็นเครือญาติกัน
โดยเช่าเหมารถเพื่อเดินทางไปเที่ยวจังหวัดระยอง

เนื่องจากอยู่ในช่วงของการปิดภาคเรียนนะครับ
และช่วงสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมานะคะ
ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธธรรมกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดจังหวัดนครราชสีมา
ลำเลียงศพผู้เสียชีวิต สิบเจ็ด ศพ ไปส่งที่บริเวณศาลเจ้าพ่อปึงเถ่ากงมา
หรือว่าโรงงิ้วเขตเทศบาลเมืองกาลสินค่ะ
มีนายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับญาติผู้ตายรอรับศพ
จากนั้นก็มีการเคลื่อนย้ายศพส่งต่อไปตามจุดต่าง
ทั้งที่วัดแล้วก็ที่บ้านของผู้ตาย
เพื่อให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ทำกลางความเศร้าศกเสียใจของบรรดาญาติพี่น้องนะคะ
บางคนก็ร้องห่มร้องไห้จนถึงขั้นเป็นลมล้มพับกันลงไปเลย
เพราะว่ายังคงทำใจไม่ได้กับการจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ค่ะ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตครั้งนี้มีมากถึงสิบแปดศพด้วยกัน
โดยเฉพาะบ้านกลางดงตำบลห้วยโพนะคะ
ตรงนี้เนี่ยผู้เสียชีวิตมีสูงถึงสิบสองศพค่ะ
ทั้งในส่วนของศพนางเรียนทานวาแววผู้เสียชีวิตรายที่ สิบแปด
ญาติบอกว่าขอเป็นผู้นำศพกลับบ้านเองนะคะ ครับ
เมื่อศพทั้งหมดทั้ง สิบแปด ศพเดินทางมาถึงที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ทางญาติก็ได้ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาญาติได้รับศพผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้
ไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ที่วัดป่าพุทธมงคลอำเภอเมืองกรสิน
พระราชศีลโสพิษเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคล
ได้ลงสวดแล้วก็จัดสถานที่ในการเตรียมประกอบพิธีกรรม
ญาติผู้เสียชีวิตได้นำมารวมกันจำนวนแปดศพ
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าครับ
โดยนายสมัยสุทธิชุมญาติผู้เสียชีวิตท่านหนึ่ง
บอกว่ายังรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็คงต้องทำใจซึ่งก็ขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัด

ส่วนกำหนดการในการชาปนกิจศพนั้น
จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ
ขณะที่ทางด้านนายไกรสอนกองฉลาด
ว่าราชการจังหวัดกาลสินได้เร่งรัดให้หน่วยงาน

โดยเฉพาะทีมแพทย์เพื่อเข้าฟื้นฟูสภาพจิตใจ
ว่าจะต้องใช้เวลามากกว่า สอง เดือนนะครับ
ขณะที่การจ่ายเงินชดเชยให้เร่งรัดตามกฎหมาย

เบื้องต้นบริษัทอาคเนประกันภัยรถยนต์
จะต้องจ่ายค่าสินไหมกับผู้เสียชีวิต
ประมาณรายละ หก ขออภัยฮะ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
ส่วนทางคดีนะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับท้องที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
แต่ถ้าหากว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็บอกว่าพร้อมที่จะให้สำนักงานยุติธรรมเข้าให้ความช่วยเหลือทางกฎหมาย

ว่าเจ้าของกิจการน่าจะกำลังติดต่อประสานในท้องที่จังหวัดนครราชศรีมา

ขนส่งจังหวัดกาลสินก็เตรียมที่จะเข้าไปตรวจสอบสภาพรถทุกคันของทางบริษัท
และใบอนุญาตขนส่งประกอบกิจการท่องเที่ยวด้วยนะคะ

ต้องตรวจสอบเรื่องของคนขับด้วย
ใช่ครับตอนนี้ขนส่งจังหวัดกาลสินก็ตรวจสอบรถคันที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของการขอใบอนุญาตแล้วก็การจดทะเบียนนะครับ
ก็เพราะว่าเป็นรถโดยสารสองชั้นมาตรฐานสี่ขอ
ก็จดทะเบียน ยี่สิบสาม สิงหาคมปี ห้าห้า
ตรวจสภาพเพื่อต่ออายุทะเบียนครั้งสุดท้ายคือ สามสิบ มิถุนายนปี หกหนึ่ง
แล้วก็จะสิ้นภาษีป้ายทะเบียนวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี หก

จะสิ้นภาษีป้ายทะเบียนสามสิบมิถุนายนปีหกหนึ่ง
ซึ่งถือว่าเป็นรถที่มีการตรวจสอบสภาพและต่อภาษี
และใช้งานได้ตามปกติตามระบบขนส่งอนุญาต
แล้วก็มีการทำประกันไว้สองประเภทคือประกันภัยภาคบังคับ
แล้วก็ประกันภัยภาคสมัครใจกับบริษัทอาคเนประกันภัยนะฮะ
แต่ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบคันอื่นของกันเองทัวร์
ซึ่งเป็นบริษัทรถเช่าเหมาของนางทันเลิศหัสพันธ์ด้วยนะครับ